ทุกผู้ชมครับวันนี้มีเหตุระทึกเกิดขึ้นที่หน้าธรรมเนียบรัฐบาลนะครับท่านผู้ชมครับคือมีพระรูปหนึ่งเนี่ยนำดอกกุหลาบ บอกต้องการมา
มอบให้กับนายกรัฐมนตรีเนื่องในวันแห่งความรักค่ะแต่ไม่ได้มามอบแบบธรรมดา
ต้นไม้หรือเปล่าเอาไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ
โอ้โหภาพมุมนี้คือสูงมากนะคะ ใช่

มุมไกลคือจะเห็นเลยว่าสูงจริง
คือวันนี้มีประชุมคอรมอวันอังคาร ค่ะ
สื่อมวลชนเองก็มาทำข่าวกันเดี๋ยวเห็น

ใครขึ้นไปผูกคอตายอะไรข้างบนหรือเปล่า
ใช่นักข่าวของเรายังส่งข่าวมาเลยว่าขอวิ่งไปดูก่อนนะ
นักข่าววิ่งไปดูกันเต็มเลยเหมือนกับมีคนมาผูกคอตาย
เนี่ยพอมาดูใกล้เอ้าผูกเปรย์
แกว่งไปแกว่งมาแล้วเป็นพระนะฮะ
นี่เห็นไหมฮะข้างล่างดูกันเนี่ยโอ้โหเห็นไหมนี่

โอ้ขึ้นไปได้ยังไงคะเนี่ย
ช่วงเที่ยงที่ผ่านมานะครับนี่เป็นต้นโพสูงเท่าตึกสามชั้นนะฮะ
อยู่แถวหน้าธรรมเนียบรัฐบาลนะครับ
อยู่ตรงข้ามประตูสี่ของธรรมเนียบ
ตรวจสอบตอนหลังเนี่ยทราบว่าคือพระครูประหลัด ธีระธนัทณฤทธา เมตธรรมโม
ชื่อท่านก็อ่านยากเหลือเกินนะเป็นประธานภาคีเครือข่ายองค์กรพลังชาวพุทธนะครับ
จำวัดอยู่ที่สำนักปฏิบัติธรรมพุทธชยันตีสวนธรรมแสงเทียนที่นครปฐม
นี่ฮะคือตอนที่มาบอกให้ลงมากันเนี่ยยังไงก็ไม่ยอมลงมานะฮะพระรูปนี้ไม่ยอมลงมา
บอกจะลงก็ต่อเมื่อได้พบกับพลเอกประยุทธ์ นายมนตรีเท่านั้น พี่วินแถวนั้นกับเจ้าหน้าที่เขาพยายามช่วยกันตะโกนเกลี้ยกล่อม ค่ะ
ครึ่งชั่วโมงก็ยังไม่ลงมานะครับ พระครูประหลัดรูปนี้ยังไม่ยอมลงนะครับ สุดท้ายเลยต้องเรียกกู้ภัยมานะฮะ
แล้วก็เอาเบาะลมเนี่ยมาปูเอาไว้ข้างใต้ก่อน คือกลัวว่าหนึ่งเดี๋ยวอยู่ดีๆกระโดดลงมา หรือไม่เกิด
เกิดร่วงตกลงมาแบบ ค่ะ เปรย์ขาด กิ่งหักขึ้นมานี่ต้นไม้นี่ทำยังไง
นี่ฮะหนึ่งในวินจักรยานยนต์แถวนั้นนะครับซึ่งเป็นผู้แจ้งเหตุที่มาเห็นนะครับ
บอกว่าเห็นพระรูปนี้เดินออกมาแถวนี้ด้วยท่าทีขึงขัง
แล้วมานั่งอยู่แถวซุ้มของวินจักรยานยนต์รับจ้าง
แล้วก็ดื่มน้ำนะครับ ลักษณะเหมือนบ่นพึ่มพำอะไรอยู่
แป๊บเดียวปีนขึ้นไปบนต้นโพซึ่งอยู่ด้านหลังของซุ้มวินจอยอแถวนั้นนะฮะ
แล้วเอาเปรย์ขึ้นไปผูกนอนอยู่อย่างนี้ฮะเรียกยังไงก็ไม่ยอมลงมานะครับ
มีพระอีกรูปหนึ่งนะครับพระครูภูวิจิตรนะฮะซึ่งเดินทางมาด้วยกันกับพระที่ปีนขึ้นไปนะครับ
ท่านบอกว่าก่อนหน้านี้ช่วงเช้าเนี่ยมายื่นหนังสือร้องทุกข์ที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ของธรรมเนียบรัฐบาล
เพื่อให้นายกเนี่ยช่วยตรวจสอบสื่อมวลชน ที่ปัจจุบันเนี่ยมีสื่อบางสำนัก
ชอบเสนอข่าวพาดพิงวงการพระพุทธศาสนา นะโดยไม่ตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องข้อเท็จจริงต่าง
หรือชอบใช้วาธกรรมในการทำลายพระสงฆ์แล้วก็พระพุทธศาสนาเป็นเรื่องที่ตัวของ พระครูภูวิจิตร
ที่ให้สัมภาษณ์เนี่ยนะฮะกับพระครูประหลัดที่ปีนขึ้นไปข้างบนเนี่ยรู้สึกอัดอั้นมานานนะส่วนเรื่องที่พระครูประหลัด ปีนขึ้นไปบนต้นโพ
ไปผูกเปรย์อยู่งั้นเนี่ยคือทั้งพระครูภูวิจิตที่มาด้วยท่านบอกท่านก็ไม่รู้เหมือนกันว่าว่าจะใช้วิธีแบบนี้เดินเดินแยกกันแป๊บเดียวอะ
แล้วเห็นคนมามุงที่ต้นโพถึงมารู้ว่าเอ้าท่านก่อเหตุแบบนี้เหรอเนี่ย
เล่นงานพระสงฆ์แล้วแล้วบอกว่าเป็นการปกป้องพุทธศาสนา
นักข่าวบางช่องก็อ่านข่าวคึกขนองดูถูกเหยียดหยาม
สะเทือนไปทั้งคนที่ดีเสนอข่าวดีไม่เสนอ
ไงท่านถึงว่าเอ๊ะมันไม่ได้ให้รับความเป็นธรรม
พอรถของกู้ภัยของปอพมานะฮะมีรถกระเช้ามาด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ
เจรจายังไงก็ไม่ลงมานี่ฮะก็เลยต้องนิมนต์พระครูภูวิจิตร
นิมนต์หลวงพ่อ ช่วยขึ้นไปเจรจากับพระเพื่อนหน่อย ขึ้นกระเช้าไปด้วย
ก็คือพระครูประหลัดธีระนะฮะที่อยู่ด้านบนนะครับ
เอาโทรศัพท์ให้พูดคุยกับเจ้าหน้าที่ของธรรมเนียบด้วย
ว่าเดี๋ยวลงมาเนี่ยจะยังไงยังไงนะ ท่านไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวล
นี่สุดท้ายก็เลยยอมลงมานะครับด้วยความเรียบร้อยและปลอดภัย
โอ้โหดูสิผมละกลัวกิ่งต้นโพจะหักเลยหรือเชือกเปรย์ขาด
ขาดเพราะผ้ามันตึงเหลือเกินพี่อุ๋ยเห็นไหมตอนทำเป็นเปรย์มันตึง
มันเหมือนแบบ ค่ะ แล้วแกว่งไปแกว่งมาด้วย นี่ตอนยืนอยู่กำลังจะลงนะฮะ
ทุกผู้ชมครับนี่มีเก็บเปรย์เรียบร้อยเลยนะ พอลงมาก็มาให้สัมภาษณ์นะครับ
บอกไม่ได้ตั้งใจจะกระโดดลงมาอยู่แล้วแค่ขึ้นไปผูกเปรย์บนต้นไม้
เพราะเห็นว่านายกเนี่ยท่านอยู่ที่สูงเราก็คงต้องอยู่ที่สูง
จะได้คุยกันในระดับเดียวกันหวังว่าเขาจะได้ยิน
ตั้งใจจะเอาดอกกุหลาบมามอบให้เนื่องในวันแห่งความรัก
แล้วก็นี่แหละฮะก็บอกเหมือนกับพระอีกรูปที่มาด้วยกัน
เกี่ยวกับเรื่องการเสนอข่าวสารต่างเอาลองฟังนะฮะ
อยากให้สื่อมวลชนทราบว่าการทำข่าวของท่าน

ทุกวันนี้พระสงฆ์หนุ่มเนรน้อยเดินบินทบาท
แทบไม่มีอาหารจะกินกันแล้วเราไม่ปฏิเสธว่า
อาจจะมีส่วนที่เสียที่บกพร่องแต่ว่าส่วนที่ดีที่เป็นหลักของชัยของสังคม
มันมีอยู่ท่านไม่เสนอข่าวในสิ่งที่บวกและสร้างสรรค์
มันมีวิธีการที่จะสร้างสรรค์สังคมให้ดีงามได้
ไม่จำเป็นต้องไปทำร้ายพระสงฆ์ส่วนเล็กส่วนน้อย

ส่วนที่ดีเราต้องส่งเสริมนะฮะ

ต้องเอาการเอาดอกกุหลาบไปมอบให้ท่านนะครับ
เพราะว่าต้องขึ้นที่สูงนะครับถึงจะไปถึงท่านนะครับ
แต่ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจว่าจะกระโดดลง
ตั้งใจมามอบดอกกุหลาบในวันแห่งความรักให้กับท่านนายกรัฐมนตรี
ให้นายกรัฐมนตรีท่านลงมาดูแลปัญหาของพระพุทธศาสนาบ้างเท่านั้น

ครับลูกพี่ไปคุยที่ เข้าใจกับปัญหาพระสงฆ์และพุทธศาสนาที่เกิดขึ้น
คือถ้าท่านอึดอัดเรื่องการนำเสนอข่าวเรื่องพระสงฆ์
ที่พฤติกรรมไม่ดีของสื่อเนี่ย
ของพระพุทธศาสนาของท่านมากกว่านะ แล้วท่านก็ไปช่วยตรวจสอบ
ว่าขับไล่คนที่ก่อเหตุไม่ดีจะดีกว่านะฮะ ส่วนสื่อถ้าเกิดนำเสนอไม่ถูกต้องจริง
ท่านก็ยื่นเรื่องตรวจสอบก็ได้แต่ไม่ต้องไปไปปงไปปีนอะไรขนาดนี้ใช่ไหม

เจ้าหน้าที่ก็มาแจ้งให้ทราบว่าวันนี้ประชุมคอลโม พลเอกประยุทธ์ท่านก็ประชุมคอรมออยู่
ออกมารับดอกกุหลาบรับหนังสืออะไรไม่ได้
แล้วก็เลยให้ไปยื่นเรื่องร้องเรียนไว้ที่ศูนย์รับเรื่องร้องเรียนของธรรมเนียบรัฐบาลนะฮะ